พูดถึงเรื่องของความภูมิใจของไทยรัฐ
ก็ต้องพูดถึงโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั่นเองนะครับ ใช่
ซึ่งเมื่อวานี้มีการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน
ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดชนบุรีกันแล้วนะครับ
สารต่อปณิธานของท่านผู้มนวยการกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งไทยรัฐที่ให้การศึกษา
และเปิดโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชนในท้องถิ่น
ในเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
โดยนายวิสิตภวงเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรี
ขออภัยครับจังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นประธานพิธีรับมอบอาคาร หนึ่งร้อย ปี
กัมพลวัชรพลโรงเรียนไทยรัฐวิทยา๑๐๔
บ้านทุ่งกระถิ่นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
โดยมีนายวัชระวัชรพลประธานกรรมการบริหาร
สายงานสนับสนุนและกรรมการมูลิธิไทยรัฐ
ผู้มอบ นางเกตทิพย์สุภวานิชผู้อำนวยการสำนักติด
ตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน

โดยนายวัชระวัชรพลกล่าวว่า
การเลือกโรงเรียนแห่งนี้เข้าร่วมโครงการ

ที่สำคัญนะครับได้รับความเห็นชอบจากชุมชน
มูลนิธิไทยรัฐเข้ามาอุปการะสนับสนุนโรงเรียน

ของท่านผู้มนวยการกัมพลวัชรพล
ด้านของการศึกษาด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรตินะครับ
แล้วก็ เพราะว่าทราบดีว่า
ก็อยากจะมอบโอกาสด้านการศึกษาให้กับเยาวชนไทยที่อาจจะด้อยโอกาสนะครับต่างๆ
ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับในนามของมูลนิธิไทยรัฐ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐ
ที่ได้มีโอกาสมอบสิ่งดีตอบแทนคืนให้สังคมครับ
ส่วนกิจกรรมที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐจัดอย่างต่อเนื่อง
ที่มีการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการ
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับจะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีก สิบ แห่ง
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีหน้านี้นะครับ
มีการสร้างอนุสรสถานนายกัมพลวัชรพล
โรงเรียนวัดดอนไก่ดีที่จังหวัดสมุทรสาครด้วยครับ
เนื่องในโอกาส เป็นเกียรติอันนี้นะครับของคุณกัมพลวัชรพล
อย่างแรกก็คือเราจะสร้างโรงเรียนเพิ่มอีกสิบโรง

เมื่อเสร็จสิ้นโครงการภายในปี หกสอง ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรง
นอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างอนุสรสถานนะครับ
ที่ วัดดอนใจดีนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกครับที่จะต้อง มาเป็นระยะระยะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ
ด้านการศึกษาอะไรต่างที่จะจัดขึ้นทั่วประเทศอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อย ปีกัมพลวัชรพล ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน
จำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
และนายวัชระวัชรพลเงินจำนวนมอบเงินจำนวน สองแสนบาท

เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิ่น
โรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้วนะครับ
มูลนิธิไทยรัฐจะเข้าไปสนับสนุน
และพัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เช่นเดียวกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่นด้วย
ก็สร้างเยาวชนสร้างคนของชาติ

นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่ไทยรัฐมุ่งมั่น
ในการส่งเสริมเรื่องของสังคมนะครับ